มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ครับ
สหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงที่สุดในโลกแซงหน้าจีนและอิตาลีแล้วนะครับ
หลังล่าสุดมีรายงานผู้ติดเชื้อมากถึง แปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราย
โดยมีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า ราย
ซึ่งตรงกับที่องค์กรอนามัยโลกออกมาเตือนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
สหรัฐกำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางการแพร่ระบาดแห่งใหม่
โดยที่นครนิวยอร์กมีรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย คน ภายในระยะเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากโควิด สิบเก้า จะฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายแล้ว
โรคร้ายนี้ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งโลก โดยหลังจากสหรัฐเริ่มประกาศล็อกดาวน์
ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคธุรกิจหลายส่วน
ตัวเลขผู้ขอเข้ารับเงินสวัสดิการของรัฐสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
พุ่งสูงถึง สามล้านสองแสนแปดหมื่น ราย
ซึ่งตัวเลขนี้ถือเป็นตัวเลขของการว่างงานที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์
นับตั้งแต่เริ่มทำสถิติเมื่อปี หนึ่งพันเ
โดยตัวเลขนี้แทบไม่ต่างจากช่วงที่สหรัฐประสบภัยพิบัติขนาดใหญ่อย่างพายุเฮอริเคนเลย
ด้วยเหตุนี้สหรัฐอเมริกาจึงได้เดินหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่มู
ซึ่งจะอยู่ในรูปของการปล่อยกู้ยืมเงิน การมอบเงินช่วยเหลือโดยตรง และการจ่ายเงินชดเชยให้กับบรรดาผู้คนที่ตกงานจากการแพร่ระบาด
ขณะ เดียวกัน สภา ค องเกรส เตรีย ม ผ่านงบ ประมาณ ก ว่าห นึ่ง แสนห นึ่ง หมื่นสอง พัน ล้านดอลลาร์ ส หรัฐ Made a decision not to allow people in from China at a very early date. I say that because some people
สำหรับ ค้ นคว้าวิ จัยเพื่อเร่งหา วัคซีน ป้องกัน โควิด สิบเก้า ด้ วย don't want to accept it. But this was a great decision made by
ขณะที่สหราชอาณาจักรเตรียมมาตรการอัดฉีดเศรษฐกิจ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ที่จะอยู่ในรูปแบบค้ำประกันเงินกู้และระงับภาษีให้กับธุรกิจค้าปลีก บันเทิง และบริการ
ภายในประเทศเป็นเวลา สิบสอง เดือน รวมถึงจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนอย่างน้อย สาม เดือน
เยอรมนีเปิดแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ที่จะอยู่ในรูปแบบกระตุ้นการปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจและเข้าช่วยเหลือโดยตรงแก่กลุ่มบริษัทที่มีความเสี่ยง
ส่วนอีก สามแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับปล่อยกู้ให้กับธุรกิจขนาดใหญ่
อิตาลีเตรียมทุ่มเงินอัดฉีด สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยเหลือคนว่างงานและระบบสาธารณสุขในประเทศ
ขณะที่สเปนเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเอาไว้แล้วเช่นกัน
จีนเตรียมแผนกอบกู้เศรษฐกิจ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับกระตุ้นและผ่อนปรนธุรกิจการเงิน
ส่วนอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับมาตรการลดภาษีและไม่เก็บภาษี
ส่วนของประเทศไทยรัฐบาลแบ่งมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการเป็นสองระยะ
โดยระยะแรกให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อราย คิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีแรก
สินเชื่อส่งเสริมการจ้างงาน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลา สาม ปี
ลดอัตราภาษีหักณที่จ่ายตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน
และเร่งคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้แก่ธุรกิจส่งออกแบ่งเป็น สอง กรณี
กรณีแรกยื่นทางอินเทอร์เน็ตได้ภายใน สิบห้า วัน กรณีที่สอง ยื่นแบบปกติได้ภายใน สี่สิบห้า วัน
ในส่วนการลดภาระหากเพิ่มภาษีดอกเบี้ยเป็น หนึ่งจุดห้า เท่า
ลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาตรา สามสิบเก้า เหลือ เจ็ดเปอร์เ
หากไม่ปลดแรงงาน หากรายจ่ายค่าจ้างงานได้ สาม เท่า
ขณะที่ระยะที่สองให้สินเชื่อรายย่อยไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อราย ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีแรก
ยืดภาษีเงินได้ภงดห้าสิบเป็นภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า
เลื่อนยื่นแบบและชำระภาษีสรรพากรออกไป หนึ่ง เดือน
ยกเว้นอากรขาเข้าสินค้าที่ใช้รักษาและป้องกันโควิด

และในบางธุรกิจมีมาตรการเฉพาะเพิ่มเติม
สถานบริการเลื่อนยื่นแบบและชำระภาษีสรรพสามิต

อุตสาหกรรมน้ำมัน เลื่อนยื่นแบบและชำระภาษีสรรพสามิต
เป็นภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไประยะเวลา สาม เดือน
ธุรกิจท่องเที่ยวเลื่อนจ่ายค่าเช่าที่ราชพัสดุถึงเดือนกันยายน
และสายการบินปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงเที่ยวบินในประเทศ
เหลือ ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ถึง สามสิบ กันยายน สองพัน
สำหรับยอดผู้ติดเชื้อวันนี้รวมสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
และเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย รวมสะสม ห้า ราย
ปิดท้ายวันนี้เราไปชมภาพประทับใจ
ได้ทรงถ่ายคลิปปรบมือให้กำลังใจ
หมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ของอังกฤษ
ทุกท่านที่กำลังร่วมแรงร่วมใจทำงานอย่างหนัก
และคลิปบุคลากรทางการแพทย์ของอังกฤษ
ได้ร่วมกันปรบมือเพื่อขอบคุณพลังใจจากชาวอังกฤษที่ส่งมาให้เช่นกัน
ทั้งนี้คลิปปรบมือให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
เพื่อให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาลทุกท่านกันบ้างหรือยังครับ
เว็บไซต์ไทยรัฐ Facebook และ YouTube ครับ